ในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามบรรยากาศการเคลื่อนพิธีนะคะ
การเคลื่อนพระศพค่ะของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะ
ในตอนนี้ได้เคลื่อนออกจากวัดบวรนิเวศวิหารแล้ว
สำหรับเส้นทางในการเคลื่อนขบวนนั้นจะเป็นอย่างไร
รายงานสดจากแยกผ่านฟ้าค่ะ
ถนนหลานหลวงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะที่ปิดให้การจราจรนะคะ
ระหว่างที่มีการซ้อมริ้วขบวนอิสริยยศในงานพระศพสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกค่ะ
ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะริ้วขบวนอิสริยยศได้เคลื่อนผ่านไปแล้ว
และตอนนี้ค่ะถนนหลานหลวงได้กลับมาเปิดให้การสัญจรได้ตามปกติแล้วค่ะ
ราชรสพระนำและราชรสเชิญพระโกรธพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
พร้อมด้วยริ้วขบวนอิสริยยศซึ่งมีผู้ร่วมขบวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน
เคลื่อนผ่านถนนหลานหลวงท่ามกลางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
และประชาชนที่มาร่วมชมอย่างสนใจตลอดสองเส้นทางนะคะ
เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ

กรมศิลปากรได้ทำการบุรณะราชรสพระนำ
และราชรสเชิญพระโกรธพระศพของสมเด็จพระสังฆราช
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะเป็นการซ้อมใหญ่วันแรกค่ะ
ซึ่งทางคณะอนุกรรมการจัดงานได้มอบหมายให้กองทัพไทยเป็นองค์ประธาน
ซึ่งเป็นประธานใหญ่ในการจัดริ้วขบวนอิสริยยศ
ในการเคลื่อนพระศพของสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังฆปรินายกตามโบราณราชประเพณีทุกประการค่ะ
หน้าเนี่ยก็มีเป็นขบวนของทหารนำแล้วก็มีคู่แห่ต่างๆ
โดยราชรสด้านหลังอัตมาภาพเนี่ย
ราชรสองค์ไกลหรือองค์หน้าสุดคือราชรสพระนำ
ซึ่งจะมีพระสมเด็จพระราชาคณะผู้เป็นพระมหาเถระนั้นได้ขึ้นนำ
แล้วก็ราชรถที่อยู่เบื้องหลังอาตมาคือราชรถที่อัญเชิญพระโกศพระศพ
ซึ่งทางกรมศิลปากรนะครับ
จะเริ่มจากที่บริเวณด้านหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
จากนั้นค่ะขบวนจะเคลื่อนไปที่บริเวณถนนพระสุเมน
ถึงแยกผ่านฟ้าลีลาศนะคะบริเวณถนนหลานหลวง
จนไปถึงแยกสะพานขาวบริเวณถนนกรุงเกษม
ผ่านแยกกษัตริย์ศึกค่ะไปจนถึงแยกนพวงศ์
จากนั้นเลี้ยวขวานะคะเข้าที่ถนนหลวง
ถึงบริเวณด้านหน้าวัดเทพศิรินทราวาส
เป็นระยะทางทั้งหมดนะคะ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร
เวลาในการเคลื่อนริ้วขบวนทั้งหมดนะคะประมาณสองชั่วโมงค่ะ วันนี้เป็นวันแรกเท่านั้นนะคะสำหรับการซ้อมริ้วขบวนเคลื่อนศพของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
จากนั้นจะมีการซ้อมใหญ่อีกสองวันนะคะคือวันที่เจ็ดธันวาคมและวันที่สิบธันวาคมนี้
ซึ่งจะเริ่มในช่วงเวลาจริงนะคะก็คือช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด และวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ
อยากจะขอความร่วมมือจากคุณผู้ชมนะคะให้ศึกษาเส้นทางก่อนที่จะเดินทางในวันที่เจ็ดและวันที่สิบนะคะรวมทั้งหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางที่จะมีการจัดซ้อมริ้วขบวนอิสริยยศด้วยค่ะ
สุภาษรามหาคามินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศค่ะ